ต่อหน่อยหลังจากเป็นประเด็นร้อนที่เปิดมาโดยนักแสดงหนุ่มฟรองก์นะคะ
คือทุกคนก็รู้กันว่าฟรองก์เนี่ยเคยคบหากับคุณเอ๊ชุติมา
ก็เป็นนักแสดงสาวรุ่นใหญ่คนหนึ่งเหมือนกันนะคะ

ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องที่ฟรองก์ออกมาพูดทำนองว่า
มีปัญหาเรื่องทรัพย์สินที่ซื้อร่วมกันตอนที่ยังคบกันอยู่
เรื่องบ้านเรื่องรถบอกว่าถูกพี่เอ๊กลั่นแกล้ง

ทั้งที่มีการทำสัญญาเป็นลายลักษณอักษรกันไว้แล้ว
จนทำให้ตัวเขาเนี่ยเสียเครดิตจะถูกไฟแนนซ์ฟ้องถูกยึดบ้าน
ตอนแรกคุณเอ๊บอกว่าทำงานอยู่เดี๋ยวจะมาแถลงข่าว
ล่าสุดวันนี้เจอหน้ากันจังเลยในรายการของพี่หนุ่ม
จากนั้นก็เลิกกันเมื่อปีที่แล้ว
อยู่ดีในฟรองก์ก็ไป หาเพจสายใหม่ต้องรอด
แล้วก็ร้องเรียนผ่านสื่อมวลชนบอก

ทั้งที่ทำสัญญาเป็นรายละอักษรแล้วว่าจะรับผิดชอบถึงแม้ว่าจะเลิกกันไปแล้ว

บ้านก็ซื้อเป็นชื่อฟรองก์แต่บ้านที่ซื้ออยู่ด้วยกันนะ
บ้านอยู่ด้วยกัน รถก็ซื้อให้ฟรอง อะ

เป็นชื่อฟรองก์หมดอะ แล้วพี่เอ๊ก็ผ่อน อ่า

พอเลิกกันฟรองก์บอกทำไมพี่เอ๊ไม่ผ่อนต่อ
ใช่เพราะทำสัญญาไปแล้วและอักษรไว้แล้วว่าพี่เอ๊จะผ่อนต่อถึงแม้จะเลิกกันไปแล้ว

อ่าพี่เอ๊ก็มาทีละประเด็นเลย
อันดับแรกพี่ไม่ได้เอารถไปซ่อนแต่ที่พี่ส่งรถคืนล่าช้าเพราะว่างานพี่ยุ่ง
แล้วพี่ต้องหาที่อยู่ใหม่พี่บอกฟรองก์แล้วใช่ไหมว่าพี่ขอเวลาย้ายของออกจากบ้านสองเดือน
ร้องให้เวลาพี่เดือนเดียวพี่ทำไม่ทันอะนี่บ้านพี่ก็ผ่อนนะพี่ทั้งดาวพี่ทั้งผ่อนนะ

เห็นบอกบ้านตอนจะย้ายของออกก็ให้แต่เสื้อผ้าใช่ไหม
ถูกบอกว่าเอาไปได้แค่เสื้อผ้าและให้เวลาแค่เดือนเดียว
เฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้ต่างที่พี่เอ๊ซื้อเข้าไปในบ้านหลังนั้น

เขาก็ถามว่าทำไมอะ
คุณแม่บอกว่าลูกชายแม่เสียหายมามากพอแล้ว
อีกอย่างก็เลิกกันแล้วแถมเอ๊ก็ไม่ได้ผ่อนต่อ
ก็ไม่ควรมีสิทธิ์ในสิ่งของเหล่านี้
คนก็เลยถามว่าแม่แต่ลูกแม่ที่อยู่มาลูกแม่ไม่เคยผ่อนเลยนะ
คือแม่ของฟรองก์เนี่ยบอกว่าตอนที่ ลูกชายจะคบหา
แล้วก็เป็นแฟนกับดาราสาวรุ่นพี่

แม่ฟรองก์นี่อายุน้อยกว่าพี่เอ๊ชุติมาด้วยซ้ำ ใช่ค่ะ
เขาบอกก็ตอนนั้นคุณเอ๊ก็สัญญาว่าจะดูแลลูกแม่อย่างดี อืม
เหมือนกับจะเลี้ยงดูจะดูแล
แล้วถึงเวลาทำไมมาทำกับลูกแม่อย่างนี้อย่างนี้หรอ

ก็เลยให้ให้คุณเอ๊เอาไปแค่เสื้อผ้า
เรื่องนี้เธอบอกว่าเมื่อวานนี้พี่เอารถไปจอดไว้ที่โรงพักแล้ว

ส่วนประเด็นเรื่องไม่ผ่อนบ้านกับรถต่อสงสัยใช่ไหม อ่า
ความรู้สึกของคุณเอ๊คุณเอ๊บอกว่าก็เลิกกันไปแล้วอะ

ทรัพย์สินทั้งสองอันนี้ก็เป็นชื่อของฟรองก์ทั้งหมดเลยทั้งรถทั้งบ้าน
และที่ผ่านมาเอาจริงๆเลยอะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่พี่ไม่รู้นะว่าฟรองก์เอารถไปรีไฟแนนซ์ถึงสองครั้ง
ปกติเวลารีไฟแนนซ์มันจะมีส่วนต่างถูกไหมคะ
คืออยู่ที่วงเงินที่เราขอจะรีไฟแนนซ์พอดีก็ได้หรือจะขอส่วนต่างก็ได้
พี่เอบอกพี่รู้นะว่าพี่ผ่อนรถอยู่คนเดียว
ฟ้องเอารถไปรีไฟแนนซ์สองครั้งและไอ้ส่วนต่างเงินนั่นน่ะ เอาไปเล่นพนันออนไลน์ไปเล่นบาคาร่า
แล้วเมื่อไหร่พี่จะผ่อนหมดอะฟ้องก็รีไฟแนนซ์ไปเรื่อย
พี่ก็เลยเลิกผ่อนผ่อนเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที
ตลอดหกปีที่อยู่ด้วยกันถามว่าพี่ไม่ดูแลเหรอ
พี่ก็ทุ่มเทดูแลทุกอย่างไม่เคยคิดจะเอาอะไรคืน
เพราะก็รู้อยู่แล้วว่าสักวันนึงฟรองก์ก็ต้องจากพี่ไป
แต่ก็คิดไม่ถึงไงว่าจะไปด้วยการฟ้องร้องเป็นข่าวแบบนี้
ตลอดระยะเวลาหกปีที่คบกันมาพี่ก็ส่งเสียเรื่องเรียนนะ
ทุกเรื่องอย่างที่เกี่ยวกับการเรียนพี่ก็ส่งเสียหมด
บ้านพี่ก็ดาว พี่ผ่อนเองเดือนละ สองหมื่นห้าพัน รถพี่ก็ดาวสองแสนแล้วก็ผ่อนอีกเดือนละ สองหมื่น พี่ไม่ดูแลตรงไหนอะ เอาจริงๆอะค่ะ เอาหลักความเป็น
จริงเนาะถ้าใครมีแฟนนะคะเลิกกับแฟนแล้วนะคะทั้งดาวด้วยทั้งผ่อนด้วยมาตลอดเลิกกันแล้วจำเป็นต้องส่งต่อกันไหมคะ เอาละความเป็นจริงอะค่ะคือเอ๊ดูแลมา
ชีวิตแล้วดังนั้นเนี่ยพอถึงวันหนึ่งที่เราต้องไปจากบ้านนะคะเอ๊ก็ออกให้แต่คุณแม่เอ่อ
แต่ว่าคุณเขาให้เวลาเราแค่แบบสามสิบวันในการย้าย
บางทีคนเราเหมือนตัวเองจะย้ายที่อยู่สักที่นึงอะค่ะ
ถูกป่ะตัวเองต้องมีเวลาที่จะแบบว่าหาที่อยู่ใหม่ดาว

ภายในวันสามสิบวันมันหาได้เลยมันมันยากมากเลยคะ
มันต้องใช้เวลามันต้องให้เวลากับเราอะ
อย่างนี้เท่ากับว่า คุณเอ๊จะต้องถ้า คุณเอ๊กำลังบอกว่าเลิกไปแล้ว
แล้วจะต้องให้เขาผ่อนต่ออีกเดือนละสี่หมื่นสี่หมื่นกว่าบาทใช่ไหม
บ้านสองหมื่น รถสองหมื่น สองหมื่นกว่าบาทรวมเป็นสี่หมื่นกว่าบาทค่ะ อืม
ก็เลิกไปแล้วจะให้เอ๊ผ่อนทำไมคุณเอ๊มีคำถามตรงนี้
ได้เงินมาก็แค่สี่แสนเองเอามาจ่ายค่าใช้จ่ายร่วมกัน
ผมไม่ได้ติดพนันนะผมไม่ได้ชอบเล่นการพนันด้วย

เพราะคุณเอเขาบอกเขามีหลักฐานเลยเนี่ยใช่ไหม ใช่
ก็ที่ผมต้องทำที่ผมต้องเล่นใช้คำว่าต้อง
ต้องเล่นเนี่ยเพราะว่าอยากช่วยพี่เอ๊ใช้หนี้ไง
ก็ตอนนั้นโควิดระบาดหนักงานก็น้อยพี่ก็ไม่มีเงิน
ผมก็อยากจะช่วยพี่กลายเป็นว่าถูกมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินอีก
คือในรายการของพี่หนุ่มกัญชัยเนี่ย
ตอนที่พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยคุณแม่ของฟรองก์นี่ บอกคุณเอเลยใช่ไหม

ก็เพราะช่วยคุณออกเงินไงล่ะช่วยคุณหาเงินไงล่ะ
แล้วทีคุณยังเล่นหวยเลย ไปกันใหญ่เลยท่านั้น เออ
แต่พี่เอ๊บอกว่าพี่มีหลักฐานนะมันมีแชทไง
ฟ้องบอกว่าฟ้องไม่ได้อยากเล่นไม่ได้ชอบเล่น
แต่มีแชทส่งมาว่าเล่นเก่งนะเนี่ย
เขาบอกเขาใช้อะไรนะปั่นเหรอปั่น ปั่นบาคาร่า ปั่นบาคาร่า อืม เอ้า
แต่เขาบอกทั้งหมดทั้งมวลปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเพราะอะไรรู้ไหม
มันต้องถึงเรื่องราวเป็นข่าวเป็นคราวแบบเนี้ยครับ
ก็เพราะว่าพี่เอ๊หนีปัญหาไม่ยอมรับสายผมไง
ถ้าพี่ยอมคืนรถแต่แรกมันก็คงไม่มีการร้องเรียนเกิดขึ้นหรอก
ตอนนี้ผมแค่ต้องการให้พี่รับผิดชอบค่ารถกับค่าบ้านตามสัญญา
ไม่ใช่จบปัญหาด้วยการเอารถมาคืนเฉย
เพราะมันก็ยังมีภาระเรื่องส่วนต่าง
ถ้ารถและบ้านขายท่อตลาดแล้วได้เงินน้อยกว่าจำนวนหนี้จริงอีกอะ
ก็แค่อยากให้มารับผิดชอบที่ว่าที่เอาไปคือไม่ยอมผ่อน
แล้วค้างสามสี่งวดอย่างนี้ครับ
คือจะมาเอารถมาคืนโดยที่แบบว่าค้างอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ตกลงกับพี่เอ๊ตั้งแต่แรกว่าตอนที่เลิกนะ
ว่าฟ้องไม่เอาหรอกรถอะบ้านไม่เอาหรอก
เพราะว่าฟ้องก็มีมีรถมีป้านอยู่ที่การนู่นนั่น

ตกลงกันแรกคือตกลงกันนะว่าพี่เอกคือนั่นแหละฮะ
จะให้พี่เอ๊มีรถมีบ้าน

พี่ก็เป็นคนบอกฟ้องเขาบอกบอกแม่ผมบอกแม่ครับ
ว่า พอถึงเลิกกันไปก็พี่เอ๊ก็จะมีทรัพย์สินของตัวเอง

แต่พออย่างนี้คือมันกลับคำหมดเลย
แล้วแต่คนจะเชื่อเพราะว่าผมก็เป็นเด็กซื่อฮะ
เด็กต่างจังหวัดก็คือหลงนะฮะหลงคารมเขา

คือถ้าฟังจากฟรองก์เนี่ยฟรองก์กำลังจะบอกว่า
ตอนที่พี่เอ๊บอกจะซื้อบ้านซื้อรถให้ผม

แต่พี่เอ๊จะซื้อให้ก็ซื้อก็ซื้อ
เผื่อเลิกกันไปเนี่ยพี่เอ๊ก็จะยังมีทรัพย์สินติดตัว

แต่ปัญหามันคือตอนที่ซื้อเนี่ย

ใช่คือจริงในรายการโหนกระแสอะ

เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าตอนแรกอยู่คอนโดใช่ไหม

เป็นคนตกลงร่วมกันก็เลยซื้อบ้าน
ส่วนเรื่องรถเนี่ยพี่เอ๊บอกว่าพี่เอ๊ไม่ได้อยากซื้อ
แต่ฟรองก์เป็นคนชวนให้ซื้อทำนองว่าเอ้ยแบบ
เราเป็นดาราขับรถไปทำงานมันก็ต้องมีรถที่ดูดีหน่อยไหม

เอาเป็นว่าทั้งบ้านและรถเนี่ยเป็นชื่อฟรองก์ แล้วพอเลิกกันไปแล้ว ค่ะ
ฟรองก์เขาก็เลยบอกว่าพี่เคยผ่อนอยู่อะแล้วอยู่ดีดี
พอเลิกกันไปแล้วพี่ไม่ผ่อนเนี่ยทำอย่างนี้ได้ยังไง
คืออยากให้มารับผิดชอบผ่อนบ้านผ่อนรถต่อเพราะพี่เคยสัญญากับผมแล้ว
ว่าพี่จะผ่อน โอ้โห คุณเอ๊ก็เลยบอกเอ้าก็เลิกกันแล้วทำไมฉันต้องผ่อนต่อ
และฟ้องยังเอารถไปรีไฟแนนซ์อีกผ่อนเมื่อไหร่จะหมดอะ ทำยังไงทีนี้
แม่ของฟรองก์ก็บอกว่าคุณเอ๊มีพฤติกรรมกลับคำทุกอย่างเลย
เรื่องบ้านเอ่ยเรื่องเงินเอ่ยเสียความรู้สึกมาก
ส่งเสียเลี้ยงดูลูกก็เป็นข้อตกลงที่คุณเอ๊ไปทำที่บ้านด้วยซ้ำ
บอกว่าจะพาน้องไปทำงานจะได้มีเงินเก็บทุกวันนี้เป็นยังไงอะ
ลูกแม่ไม่มีงานไหนยังจะยืมเงินไปอีกห้าหมื่นบาท
ส่วนที่กระแสตีกลับมาที่มันมีประโยคนึงไงที่พี่หนุ่มถามว่า

แล้วแม่ก็สวนขึ้นมาว่าก็เพราะเขาไม่มีเงินไงเขาหมดตัว
เออมันเลยกลายเป็นกระแสตีกลับไปที่ครอบครัว
เรื่องที่ว่าแม่ไปพูดว่าเลิกกันเพราะเอ๊หมดตัวแม่ก็พูดว่า

ก็เอ๊ไม่มีเงินจริงแม่รู้เพราะว่าเอ๊ยืมเงินลูกแม่อยู่
ใช่พี่เอ๊เขาไม่มีเงินจริง
เราก็คงตรงเพราะว่าเราเรารู้ปัญหาเพราะว่าพี่เอ๊ยิ้มเงินเราอยู่
แล้วปัญหาลูกเราก็บอกเออพี่เอ๊ไม่มีงานนะม้าตอนเนี้ยเงินหมุนไม่ทัน

ถ้าเขาไม่มีเงินเขาหมุนเงินไม่ทันแล้วที่รักกันมาหกปีคือไม่รักเลยเหรอหรืออะไรยังไง
เขาก็ขอบคุณนะที่พี่เอ๊ก็ดูแลเขามาตลอด หก ปี
แบบว่าที่ความรู้สึกดีที่เคยมีให้กันอะไรอย่างนี้
แต่ว่าคือเรื่องเงินเรื่องบ้านคงเป็นอีกเรื่องหนึ่งมั้งคะ
ฝั่งทนายความของฟรองก์ก็คือทนายรัชพลนะคะบอกเท่าที่ได้คุยกันเนี่ยมันยังมีส่วนต่างกับเงินที่ค้างอยู่ที่ต้องรับผิดชอบ
คือค่างวดสี่งวดงวดละสองหมื่นบาทรถนะคะรวมเป็นแปดหมื่น
อยู่ที่ว่าแปดหมื่นส่วนต่างตรงนี้ฟรองก์จะโอเคไหมถ้าโอเคก็จบกันไป
แต่ถ้าฟรองก์ไม่โอเค ก็ต้องขึ้นศาลนะคะ ขึ้นศาลเรื่องอะไร
คืออย่างที่บอกว่าไอ้เรื่องรถเนี่ยจำได้ไหมก่อนหน้านี้ที่เราเล่าเหตุการณ์นี้ไปเนี่ย
มันมีเอกสารที่เขาทำข้อตกลงกันไว้ระหว่างพี่เอ๊กับฟรองก์
ลงลายมือลายลักษณอักษรเอาไว้เลยว่า แม้จะเลิกกันไปแล้วเนี่ยพี่เอจะเป็นคนรับผิดชอบผ่อนรถคันนี้ต่อ

ใช่ถ้าผ่อนหมดแล้วปุ๊บฟรองก์จะต้องคืนกรรมสิทธิ์รถคันนี้ให้พี่เอเนี่ย

ฟรองก์มีหน้าที่โอนกรรมสิทธิ์โดยไม่มีข้อแม้ใดภายหลัง
แล้วถ้าคุณเอ๊ไปเจอคนที่จะมาซื้อต่อหรืออะไรต่ออย่างนี้ฟรองก์ก็ต้องโอนให้ทันที โดยไม่มีเงื่อนไขหรือว่าข้อแม้
และถ้าเกิดสมมุติว่าแล้วก็มีข้อรู้สึกจะเป็น หนึ่งจุดสาม ถ้าจำไม่ผิดว่าคุณเอจะเป็นคนรับผิดชอบผ่อนรถคันนี้ ครับ
มีการฟ้องร้องอะไรเกิดขึ้น คุณเอ๊จะเป็นผู้รับผิดชอบนี่ไง อ่า
คุณเอ๊จะเป็นผู้รับผิดชอบในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตโดยไม่มีข้อแม้ใด
ถึงแม้ว่าทรัพย์นั้นจะอยู่ในชื่อของฟรองก์ก็ตามมันมีอันนี้อยู่
เขาก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นเงื่อนไขว่าเฮ้ยคุณเอ๊คุณต้องรับผิดชอบผมนะ
ก็ความจริงก็ขายรถไปเลยใช่ไหม ก็ ใช่
ถ้าขายรถยังไงก็น่าจะได้มากกว่าแปดหมื่น
หรือมันจะขัดทุนเท่าไหร่เท่าที่ผ่อนมาหรือเท่าไหร่ก็ว่ากัน
เพราะว่ายังไงซะก็เขาก็เขาก็จะคืนสิทธิ์ให้กับคุณเอ๊อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่เพราะฟรองก์ก็พูดเองว่าจะไม่เอารถ
ส่วนเรื่องบ้านเห็นแม่ฟรองก์บอกในรายการพี่หนุ่มบอกจะปล่อยให้หลุดไปเลยใช่ไหม ก็ยอม

ไหนก็ไหนก็ยอมให้แบงค์ยึดไปเลยเพราะเขาก็จะไม่ผ่อนต่อเหมือนกัน